มีอีกนะคะแต่จะว่าจะพาไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
คือก็เมาสุราค่ะจำอะไรไม่ค่อยได้
คือมีหญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบเจ็ดปีเมาเหล้าแอเลยค่ะ
เดินเข้าโรงพักเสม็ดที่จังหวัดชนบุรี
ไปแจ้งความว่าถูกสามีเนี่ยทำร้ายร่างกายนะคะ
ตำรวจก็เลยถามว่าสามีชื่ออะไรอะ
เธอก็บอกว่าจำไม่ได้รู้แต่ชื่อเล่น

จำชื่อไม่ได้รู้แต่ชื่อเล่นเนี่ยนะคะ
ไม่ยอมไปหาหมออีกเพราะว่าตำรวจเห็นว่าแหมโดนฟันมา
เป็นแผลชะกันเลยบอกให้ไปหาหมอก็ไม่ยอมไปนะคะ
ตำรวจก็เลยต้องออกอุบายบอกว่าอะเดี๋ยวให้เหล้าหนึ่งขวด
ยอมค่ะยอมไปหาหมอ

ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมที่เราทำเป็นสีขาวดำท่อนบนอะ

แผลยังสดๆอยู่เลย เลือดแดงมาเลยแหละนะอะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอน สิบเอ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะพันตำรวจโทสุวิทย์สุดเส้นผมรองผู้กำกับการ เลยต้องทำขาวดำไว้นะคะ
สืบสวนสอบสวนสภ.เสม็ดจังหวัดชลบุรีก็รับ
แจ้งจากผู้หญิงคนนี้คือนางสมวาสสว่างศรีอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
คือบ้านเดิมเนี่ยเขาอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม
เดินทางมาโรงพักในลักษณะในลักษณะเมาเหล้าเมาสุรามาแบบนี้นะคะ
พร้อมกับบาดแผลที่อยู่เหนือคิ้วซ้าย
ตาข้างซ้ายเนี่ยบวมปูดมาเลยค่ะ
ก็มาแจ้งความขอให้ดำเนินคดีกับนายดอน
นามสกุลมุมทองอายุสี่สิบเอ็ดปีคือจำได้แต่ชื่อเล่นน่ะ
ว่าคือชื่อกันเรียกกันดอนแบบนี้นะคะ
ที่เขาทำร้ายร่างกายเธอโดยชกเข้าที่เบ้าตาสองครั้ง
ตำรวจเห็นนะคะบอกโอ้โหแผลชะกันเลยแนะนำให้ไปทำแผลก่อน
เพราะว่าคิ้วซ้ายบาดแผลลึกมาก
แต่ด้วยความเมาอะค่ะนางสมวาดก็ไม่ยอมไปพบแพทย์ได้ทำแผลนะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยออกอุบายบอกว่าเนี่ยถ้าไปทำแผลเดี๋ยวให้เหล้าหนึ่งขวด
ก็ยอมอะค่ะเดินทางไปพบแพทย์เพื่อที่จะทำความสะอาดบาดแผลเนี่ยนะคะ
แล้วก็นำใบรับรองแพทย์กลับมาแจ้งความอีกครั้งที่โรงพัก
พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าเธอชอบสามีเด็กโดยตัวเองอายุสี่สิบเจ็ดปีแล้ว
ส่วนสามีอายุสี่สิบเอ็ดปีอยู่กินกันมาเจ็ดปียอมรับจริงว่าจำชื่อสามีไม่ได้ค่ะ
อืม ไม่เอาทำแผล ผัวผัวชื่ออะไรผัว จำชื่อผัวได้ไหม จำได้รู้แต่ชื่อนามกุลมุมทอง อ่าแล้วเป็นผัวกันมากี่ปีแล้วครับ เจ็ดปี
เจ็ดปีแต่ไม่รู้จักชื่อผัว จำไม่ได้ ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่ออะไรชื่อผัวชื่อเล่นชื่ออะไร ชื่อดอน ชื่อจริงอะ จำไม่ได้ ชื่อดอน จ้ะ จำไม่ได้ จริงๆอะ
แต่แผลหนักมากนะคะแล้วไม่ยอมไปโรงพยาบาลอะเออเนี่ยค่ะโดนทำร้ายมา
เธอเล่าอีกนะคะว่าปกติทำงานรับจ้างก็คือทำสวนในวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ทีนี้พอวันอาทิตย์นะคะว่างหนึ่งวันก็เป็นวันพักผ่อน
ก็เลยชวนสามีมากินเหล้าขาวหมดไปสองขวดก็ไม่รู้ล่ะว่าพูดไม่ถูกหูหรือว่าอย่างไร
ก็เลยถูกชกเข้าที่เบ้าตาซ้ายในสองครั้งทำให้เธอได้รับบาดเจ็บแบบนี้
แค้นใจมากค่ะก็เลยเดินทางมาแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีสามีในข้อหาทำร้ายร่างกายค่ะ